คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเครื่องเลเซอร์แล้ว
เป็นเครื่องมือเครื่องจักรที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลายอุตสาหกรรมนะครับ
ทั้งการไปตัดกระดาษตัดโลหะรวมทั้งจิเวอรี่ด้วย
อุตสาหกรรมเลเซอร์นั้นเติบโตได้แล้วก็มีการแข่งขันสูง
และผู้ประกอบการต้องมีการปรับตัวอย่างไร

ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
เครื่องเลเซอร์สำหรับงานอโลหะเครื่องนี้
ยิงแสงตัดกระดาษเพื่อตัดรูปการ์ตูนป๊อปอัพได้อย่างถูกต้องแม่นยำ
เปิดให้ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจได้เห็นถึงศักยภาพของเครื่องเลเซอร์
ว่ามีบทบาทครอบคลุมเกือบทุกอุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมหนักไปจนถึงอุตสาหกรรมเบา
ที่สำคัญสามารถผลิตได้ทุกความต้องการของลูกค้า เป็นเพราะว่าเป็น เป็นการใช้งานแล้วทำให้
งานมันออกมาละเอียด ครับออกมาละเอียดแล้วก็เร็ว แล้วก็ ไม่ต้องใช้แม่พิมพ์ ไม่ต้องใช้ไดคัตครับทำให้มันเร็ว ในอดีตการตัดโลหะมักใช้เลื่อยหรือแก๊ส

การขาดความประณีต ที่สำคัญการตัดแบบเดิมอาจทำให้ต้นทุนสูงกว่าการใช้เครื่องตัดจากเลเซอร์
ใช้พวกแม่พิมพ์สแตมป์ ตึ้มตึ้มตึ้มตึ้มแล้วก็อาจจะเป็นพวกเลื่อยตัด
ไฟแก๊ส พลาสมา ซึ่งค่อนข้างจะมีความร้อนมาก
รอยตัดก็จะมีเบอร์เยอะมีขอบที่ไม่เรียบนะครับก็ไม่มีความละเอียดเพียงพอครับ
ต้องใช้ใช้จ่ายเสียค่าใช้จ่ายเยอะด้วย ถ้าพูดถึงว่าเป็นปริมาณจำนวนมากๆแบบเดิมเนี่ยจะยังคงดีกว่า
แต่ถ้ามีจำนวนแบบ แต่จำนวนชิ้นงานไม่มาก มีแบบมากๆหลากหลาย
แต่จำนวนน้อยมากมากแบบหลายจำนวนน้อยแบบนี้จะดีกว่าเลเซอร์จะดีกว่า
ปัจจุบันอุตสาหกรรมเลเซอร์เติบโตขึ้นตามการขยายตัวของอุตสาหกรรมต่างๆ
บริษัทโฟโทนิกจึงสร้างจุดแข็งด้วยการเน้นผลิตเครื่องเลเซอร์ที่มีคุณภาพระดับสากล
อันดับแรกเลยเราจะต้องมี คุณภาพ
ครับ อันนี้คือเป็นสินค้าที่ ต้องเน้นว่าเราไม่ได้ทำเครื่องแบบ แบบประเภทที่เห็นแบบใช้กันแบบ เอ่อในตลาดมากมาย
ถ้า เป็นคุณภาพของเราแล้วเนี่ยมันจะเป็นคุณภาพระดับยุโรปกับญี่ปุ่น
ซึ่งของเราเนี่ย เน้นเรื่องคุณภาพเน้นเรื่องการบริการนะครับ
เน้นเรื่องความที่มีการเอาใจใส่นะครับกับลูกค้าทีมงานของเราต้องพร้อมนะครับ
เครื่องเลเซอร์ที่เห็นนี้เป็นเครื่องที่บริษัทโฟโทนิกผลิตขึ้นเอง
เพื่อโชว์ศักยภาพว่าสามารถตัดโลหะตามที่กำหนดผ่านระบบคอมพิวเตอร์ได้อย่างแม่นยำสวยงาม
โอกาสผิดพลาดมีน้อยเมื่อเทียบกับการตัดในรูปแบบเก่า
ส่วนใหญ่เครื่องตัดชนิดนี้มักนำไปใช้ในงานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์
เช่นเดียวกับเครื่องเลเซอร์ตัวนี้สามารถตัดแผ่นทองเหลืองฉลุลวดลายประณีตเพื่อนำไปเป็นเครื่องประดับ
ความสามารถที่หลากหลายของเครื่องเลเซอร์ทำให้ผู้ประกอบการมองว่าอุตสาหกรรมเลเซอร์ยังมีแนวโน้มเติบโตที่ดี
ในอนาคตจะต้องโตขึ้นอย่างมากมายเพราะว่า มันไม่ได้เพียงแค่นั้น
ไม่มีที่หยุดครับมันเติบโตอยู่เรื่อยๆครับ
ก็สูงไม่แพ้การขยายตัวของอุตสาหกรรมนี้
บริษัทโฟโทนิกเองจึงต้องปรับตัว

ด้วยการเพิ่มคุณภาพและขยายการลงทุน
รวมทั้งหาแหล่งเงินทุนเพื่อขยายกิจการ
ด้วยการขอสินเชื่อของธนาคารกรุงเทพ ก็ใช้ของเขาอยู่เยอะครับ ช่วยทำให้สภาพคล่อง
เพื่ออุตสาหกรรมต่างเฉลี่ยปีละ หนึ่งร้อย เครื่อง
เติบโตขึ้นร้อยละสิบต่อปี

เพื่อรองรับการเป็นผู้ผลิตให้กับแบรนด์อื่น
เพื่อต่อยอดให้ธุรกิจสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน